ส่วนเรื่องนี้เอามาฝากเตือนภัย
งูเงี้ยวเขี้ยวขอเราเล่ากันเป็นประจำ

ทุกวันจนทุกวันเนี่ยเล่าเรื่องงูขาผมสั่นไปหมดแล้วนะ

ผมมักจะจินตนาการตามว่าจะมีงูเลื้อยมาอยู่ในสตูดิโอของเรา
ต้องกลัวหรอกว่างูที่อยู่บนหัวคุณเนี่ยมันก็คือพันธุ์เดียวกัน

เอาคุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องนี้กันหน่อย

แต่ถ้ามองดีคุณเห็นเลยหัวงูมันโผล่มาแล้ว

แผ่แม่เบี้ยรอแล้ว น่ากลัว

เจ้าหน้าที่หน่วยบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลดอนหัวล่อจังหวัดชนบุรี
เขาได้รับแจ้งจากเจ้าของบ้านก็คือคุณเกื้อกูลมาบมงคล
อายุสี่สิบห้าปีเขาอยู่ที่หมู่ห้าตำบลนาป่าอำเภอเมือง
เล่าว่างูมันเลื้อยเข้ามาในบ้านจ้า
รีบมาช่วยหน่อย เออ

อย่างว่าอย่างที่ผมบอกและตามภาพที่เห็น

ข้างจะรกเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอุปสรรคที่ยาก
พอสมควรสำหรับกู้ภัยที่จะจัดการกับเจ้างูตัวนี้นะครับ

ดูไปดูมาพี่กู้ภัยด้วยความชำนาญเขาบอกว่านี่
นี่อันตรายมากนะงูเห่าหม้อฮะพิษร้ายแรงนะครับ

แต่ด้วยความชำนาญฮะกู้ภัยจับแล้วดึงมันออกมาได้นี่
จับหัวมันปั๊บดึงออกมาอย่างนี้เลย

เขาบอกว่าเท่าที่สังเกตนะดูแล้วเนี่ยพบว่างูเห่าหม้อตัวนี้เนี่ยเป็นเพศเมียครับ

เขาบอกว่าตัวเมียหัวมันจะหลิมปลายจมูกมันจะเรียว
หัวหลิมลายจมูกเรียว
โด่งเป็นสรรขึ้นมาน่าจะไปทำศัลยกรรมมาเรียบร้อยแล้ว
เออตามภาษาของตัวเมีย

คุณผู้ชมครับเขาบอกว่าจับมาได้แบบนี้อะใส่ถุงกระสอบไว้แบบนี้ก่อนแล้วกันนะ
แล้วเดี๋ยวไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติที่มันห่างไกลจากผู้คน
และพี่กู้ภัยก็ยังบอกเจ้าของบ้านว่ามีโอกาสจัดการนะ

เพราะว่าถ้าเกิดว่ายังปล่อยเอาไว้แบบนี้มันมีโอกาสที่จะมาได้อีก

เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตกออกตกใจอยู่เหมือนกัน
เขาบอกว่าตอนนั้นเขากำลังเย็บผ้าอยู่
แล้วสุนัขที่เขาเลี้ยงไว้มันเห่ามันหอนผิดปกติ
หมามันเห่าห้ง
เพราะมันไปเจองูเห่างูมันก็เห่าใส่หมา

เขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกแล้วแหละ

แล้วพี่กู้ภัยก็มาเอาไปจนได้นะ
ปลอดภัยทั้งคนทั้งสุนัขและงู

งูเห่าหม้อมันมีหลายชื่อเหมือนกัน
งูเห่าดงงูเห่าปลวกงูเห่าไทย

ว่ากันว่าเจอได้ง่ายด้วยนะ